มันแปลกไหมอะ ผู้ชายคนนี้เขาก็ใส่เสื้อแขนยาว ทำไม เอ

แต่ว่าข้างล่างอะโล่งโจ้งล่อนจ้อนโทงเทง
แล้วหัวมีแปะผ้าก๊อสด้วยเนี่ยเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม โทงเทงจริงๆว่าเฮ้ย
มาเดินอยู่แบบนี้คนที่เขาเห็นเขาก็ไม่สบายใจ
นี่เดินตากฝนด้วยหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยอยู่กลางถนนเลยแล้วก็มืดๆค่ำๆอะนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปตรวจสอบไปสอบถามหน่อย
ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเนี่ยนะ ครับ
ก็ลงพื้นที่นี่คือซอยหนองคล้าอยู่ที่อำเภอเมืองตราดค่ะ
ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกกู้ภัยกู้ภัยมาดูหน่อย

แกชื่อลุงประสิทธิ์อายุห้าสิบเก้าแล้ว
แล้วข้างบนใส่เสื้อแขนยาวคลุมใช่ไหม
ข้างล่างไม่ได้ใส่อะไรเลยนี่ตอนที่กู้ภัยเขาไปเจรจานะ
ลุงใส่อะไรหน่อยไหม ลุงอย่าแก้ผ้าแบบนี้
แล้วสังเกตที่หัวมีแปะผ้าก๊อสอยู่ด้วย

ถามแล้วคุยกับลุงนะลุงก็เหม่ออะ
พูดอะไรแบบวกไปวนมาจับใจความไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ

มันก็ดีแล้วก็ถูกแล้วลุงแต่เนี่ยวันนี้ไม่ได้กิน
หลานมึงพาไปส่งโรงพยาบาลไปเอายามา แล้วทำไมลุงถึงมาแก้ผ้าอยู่กลางถนนแบบนี้
ฝนตกตกลุงแกก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ชาวบ้านที่เขาเห็นแล้วเขาก็แจ้งเหตุมาเนี่ยนะ อ๋อ
เขาบอกว่าโอ๊ยลุงแกเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านจริงก็รู้จักกันแหละแกก็ทำงานได้นะ
แต่จู่เนี่ยโอ้เมียพี่เขาโทรมาบอกว่ามาดูหน่อยมาดูหน่อยเนี่ยลุงแกเป็นอะไร
ไม่รู้แก้ผ้าอยู่พอพี่พลเมืองดีเขาขับรถออกมาดูเอาก็จริง
รีบให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือพาตัวลุงส่งกลับที่พักต่อไป
แล้วก็ต้องให้คนในครอบครัวช่วยดูแลด้วยนะคะ โอ้ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยนะฮะ